ที่พระนครศรีอยุธยาก็ก็ตีกันวัยรุ่นเหมือนกันนะครับ
เขาบอกมีเหล็กมีไม้มาเพียบแต่มาเจอกันในห้างตีกันในห้างเลยครับ
นี่แหละครับมีทั้งเหล็กทั้งไม้ตีกันได้พักหนึ่ง
พี่รอปภก็มาห้ามทับจากนั้นก็แยกย้ายกันหนีไป
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับพลเมืองดีที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับพี่เขาเล่าบอกว่า

ที่ห้างแห่งนี้เนี่ยที่ตะบนคลองสวนพลูเนี่ยจะกลับแล้วเดินไปที่ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์
เห็นแล้วนักเรียนกลุ่มแรกนะมากันห้าคนอีกกลุ่มก็เป็นอริกันมาเท่าๆกันห้าคนเหมือนกัน
เจอหน้ากันก็เปิดฉากเอาเหล็กเอาไม้ตีกันครับ
คือพี่พลเมืองดีเขาบอกว่าตรงนี้ในห้างคนมาเยอะมาตีกันแบบนี้
คนอื่นก็โดนลูกหลงอะจะทำยังไงตำรวจสภพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
จะตรวจสอบดูว่าไอ้สองกลุ่มนี้สถาบันไหนเดี๋ยวจะตามหนึ่งมาอบรมสองผิดกฎหมายข้อไหนเดี๋ยวดำเนินคดีกันไปครับ